ที่ต่างประเทศกันบ้างครับทีมค้นคว้าวิจัยสามารถพัฒนาวัคซีน
หลังจากที่มีการทดลองในสัตว์แล้วประสบความสำเร็จล่าสุด

ทีมนักค้นคว้าวิจัยนักวิทยาศาสตร์
จากมหาวิทยาลัยฮาวาสสถาบันทางการทหาร
รวมทั้งได้ร่วมกันวิจัยแล้วก็พัฒนาวัคซีนการป้องกันไวรัสซิกา

แก่วัคซีนที่มีส่วนผสมของไวรัสซิกา
ที่ไม่ก่อให้เกิดการติดต่อ

และชนิดสุดท้ายคือวัคซีนที่มีส่วนผสมของไวรัสหลากหลายประเภท
ที่ประกอบอยู่ในยีนของไวรัสซิกานะครับ
ซึ่งทีมวิจัยได้ทำการทดลองฉีดวัคซีนเหล่านี้ในลิง

พบว่าลิงแต่ละตัวนั้นต่างมีปริมาณแอนติบอดี้
หรือสารภูมิต้านทานที่เพิ่มขึ้นครับ
และตรวจไม่พบไวรัสซิกาในเลือดของสัตว์เหล่านั้น
โดยนักวิทยาศาสตร์ของกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐ

ไปใช้ในการทดลองรักษาทางคลินิก
เพื่อยืนยันว่าวัคซีนเหล่านี้สามารถนำไปใช้กับมนุษย์ได้อย่างปลอดภัยครับ